ไปดูเรื่องนกกันบ้างไปดูฝูงนกปากห่างนับพันตัวนะครับ
เขาบอกว่ามันอบพยพหนีหนาวมาจากไซบีเรียครับ
ตอนนี้เนี่ยมันไปอยู่แถวอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาครับ
นี่ครับมากันเพียบชวนกันมาเยอะเลยนะครับ
เป็นฝูงนกปากห่างบินโชว์ไปมากลางทุ่งนา

ชาวบ้าน คุยกับเขามาเหรอคะที่เขาบอก

เฮ้ย เดี๋ยวพักเรื่องนกมาดูหอยแป๊บนึง

เดี๋ยวเฉลยมาที่ข่าวก่อน
เขาบอกว่าชาวบ้านตำบลม่วงงามอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลา
ก็คาดว่าฝูงนกนี้นะครับอบพยพหนีหนาวมาจากไซบีเรีย
ช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ของทุกปี
โดยอาศัยอยู่ร่วมกันกับนกประจำถิ่นเช่นนกกระยาง
นี่แหละครับก็บินวนเวียนออกหากินตามท้องทุ่งนาน้องบึง
แล้วก็เกาะเกี่ยวอยู่บนต้นตาลตะโนดตลอดทั้งวันเลยครับ
ซึ่งมันก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้ชาวบ้านนะครับ
หรือว่าไปส่งผลกระทบกับนาข้าวและพืชผลทางการเกษตร

เน้นหากินเหยื่อประเภทสัตว์เล็กอย่างเช่นกุ้งหอยปูปลาเท่านั้นเอง

เรียกได้ว่าหอยนี่เป็นเมนูที่ยอดฮิต
มีหอยทุกข่าวเลยจริงด้วย
บอกแล้วว่าเบรกนี้มีแต่เรื่องหอย
และเมื่อถึงเวลานะครับเจ้านกปากหางฝูงนี้

กลายเป็นการเติมสีสันของธรรมชาติให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
เนื่องจากช่วงที่นกปากห่างอยู่รวมกันเนี่ยเป็นฝูงจะบินพร้อมกัน
เป็นภาพที่สวยงามน่าประทับใจเกินคำบรรยายเลยทีเดียวนะครับ

เราก็จะมีนกบินหลายตัวมีท้องฟ้า
มีทุ่ง นาแบบ นี้เลย ค่ะ คือ พอจะเดาได้ รูปภาพของน้องใบตองมีอะไรบ้าง
มันต้องมีบ้านมีดวงอาทิตย์แล้วก็มีภูเขา
ถูก แล้วก็มีนกไงคุณมีนกด้วย
มีนกกำลังจะบอกไงว่ามีนก
ก็เป็นภาพที่ทุกคนเขาวาดการณ์ตอนเด็ก
มีคนตอบมาแล้ว มีอีกหนึ่งท่านตอบมา
บอกว่าหอยกราบแน่นอน
หอยอันนี้เป็นหอยที่มีสมาคารวะก็ยังไม่ใช่อยู่ดี
มีคนตอบถูกแล้วอันนี้ฉันบอกเลยงั้นเฉลยเลยดีกว่าไหม
เฉลยเลยละกันเดี๋ยวจะไม่หอยละ
เล่นลิเกได้ก็คือหอยแครง
แครงแครง แครงแครงแครงแครงแครงแครงแครงแครงแครงแครงแครง แครง ไม่น่าเล่น โอ้ยยอมให้คุณชนะจบไหม